แต่ว่าไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สมุทรสาครก่อนนะครับทุกผู้ชมครับ
มันมีเหตุสลดเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งเป็นอดีตลูกเขยของบ้านบุกไปที่บ้านของอดีตพ่อตาแม่ยาย
ซึ่งอดีตภรรยาเขาก็อยู่ที่นี่แหละมีลูกอีกสองคนด้วยนะฮะ
ก็ยิงเขาจนเสียชีวิตไปสองศพคือพ่อตากับแม่ยายนะครับ
แล้วกระสุนเนี่ยมันพลาดไปถูกลูกสาวคนเล็กของตัวเอง อายุห้าขวบ
มือปืนเนี่ยพยายามจะไปยิงอดีตภรรยาด้วยนะแต่เขาหนีกันได้ทัน
หลังจากนั้นก็อุ้มลูกสาววัยห้าขวบเนี่ยวิ่งหนีออกจากบ้านไป
สุดท้ายไปพบว่าคนก่อเหตุก็ยิงตัวตายตาม
ในสภาพที่กอดศพของลูกสาวอยู่ นั่นหมายความว่ากระสุนลูกหลงที่พลาดไปโดนลูกสาวตัวเองด้วยเนี่ย ค่ะ
เด็กตายนะฮะนี่ครับสี่ศพครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อคืนนี้รับแจ้งเหตุไปตรวจสอบนะครับที่บ้านเนี่ย
อยู่ที่ตำบลหนองบัวอำเภอบ้านแพ้วนะครับ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวแต่เป็นบ้านหลังใหญ่นะ
มีสวนลำไยอยู่ด้วยในพื้นที่บ้าน
ผู้ที่เสียชีวิตนะครับคือในทิมสุขสว่างอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะฮะ
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอเข้าที่ตามลำตัวนะครับ
อ่ารวมแล้วเนี่ยทั้งหมดตามร่างกายนะ
ทั้งเข้าแล้วก็ออกนะกระสุนเนี่ยสิบเอ็ดรูนะฮะในทิมสุขสว่าง
อีกศพหนึ่งคือนางกาญจนีสุขสว่างอายุเจ็ดสิบเอ็ดภรรยาของนายทิม
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดกับต้นขาอีกหนึ่งนัด
ผู้ก่อเหตุคือนายธนพัฒน์ลิ้มชื่นหรือว่านายนิดเป็นชาวกาญจนบุรีนะครับ
เป็นอดีตลูกเขยของในทิมกับนางกาญจนีนะหลังจากยิงอดีตพ่อตาแม่ยายเสียชีวิตแล้ว
ยังพยายามจะบุกเข้าไปในห้องภายในบ้านเพื่อจะไปหาอดีตภรรยา
ซึ่งเขาอยู่กับ น้องชายแล้วก็น้องสะพ้ายนะฮะ แล้วก็ เข้าไปไม่ได้นะครับ
ก็ทำให้ทั้งสามคนนะฮะรวมถึงเด็กหญิงวัยสิบสองปีคนหนึ่งที่เป็นลูกสาวคนโต
ของมือปืนนี่แหละนะกับอดีตภรรยาเนี่ยรอดตายอย่างหุดหวิด
แต่ทีนี้ ก่อนที่นายธนพัฒน์ จะหนีออกไปหลังก่อเหตุนะครับ
ได้อุ้มตัวลูกสาววัยห้าขวบที่ชื่อน้องมายเป็นลูกคนเล็กไปด้วย
ในสภาพที่ลูกคนเล็กบาดเจ็บจากการถูกยิง
ก็กระสุนปืนลูกหลงของตัวเองนั่นแหละที่ไปยิงอดีตพ่อตาแม่ยาย
แล้วตอนนั้นหลานอยู่กับตากับยายพอดีก็เลยโดนไปด้วยนะครับ
นายธนพัฒน์เนี่ยอุ้มลูกคนเล็กไปด้วยตำรวจพอ มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วรู้ว่ามือปืนหลบหนีไปนะฮะก็พยายามกระจายกำลังปิดล้อมเพื่อตามจับกลุ่ม
ค่ะนะฮะก็พยายามเจรจาให้มอบตัวนะครับทุกผู้ชมครับ
เนี่ยฮะ มีอะไรมาคุย
เนี่ยครับกระจายกำลังหาประมาณสักสามร้อยเมตร
ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุนะฮะไปเจอนะ ค่ะ
ปิดล้อมเจรจาพยายามตะโกนบอกในนิดให้มามอบตัว
สุดท้ายมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดเจ้าหน้าที่รีบวิ่งเข้าไปตรวจสอบนะครับ
พบว่านายธนพัฒน์หรือนายนิด
ใช้ปืนกระบอกที่ก่อเหตุปืนเก้ามมนะฮะ
ยิงตัวตายไปแล้วนะครับ
แล้วก็ กอดศพของลูกสาวคนเล็กหรือว่าน้องมาย อยู่ด้วยนะฮะ
ลูกสาวคนเล็กน้องมายเนี่ยศพถูกพันด้วยผ้าขาวม้าเปื้อนเลือด
ค่ะคือลูกก็เสียชีวิตไปก่อนแล้วตัวเองก็เลยยิงตัวตายไปเลยโอ้โห
ทีนี้นะคะจากการชนะสูตรเบื้องต้น
น้องมายเนี่ยค่ะถูกกระสุนปืนยิงเขาที่ด้านหลัง
ทะลุหน้าท้องเลยนะคะนัดหนึ่ง
แล้วก็ที่หน้าแข้งด้านซ้ายโดนไปอีกนัดหนึ่ง
คือถูกลุกหลงจากในบ้านเนี่ยค่ะเสียชีวิตกลางทางนะคะ
ตอนที่พ่ออุ้มพาหนีไปในสวนนะคะ ครับ
ส่วนนายธนพัฒน์ มีรอยถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่กลางหน้าอกสองนัด
อันนี้คือการฆ่าตัวตายเอง
คือนายธนพัฒน์ตอนที่พาลูกหนีออกมา
พอเห็นลูกเสียชีวิตก็คงเสียใจรับไม่ได้
ที่ทำให้ลูกตัวเองต้องตายก็เลยฆ่าตัวตายตาม
นายธนพัฒน์เนี่ยแต่งงานกับนางมนทิพย์สุขสว่าง
เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมานะคะมีลูกด้วยกันสองคน
เป็นลูกสาวทั้งคู่แต่ทั้งสองคนก็มีปัญหากัน
เลิกกันไปเกือบสี่ปีแล้วนะคะ สี่ปีแล้วอะ
นายธนพัฒน์พยายามติดต่อพ่อตาแม่ยาย
เพื่อขอลูกสาวสองคนไปเลี้ยงดูเอง
แต่ทางอดีตพ่อตาแม่ยายไม่ยอม
คาดว่าคาดว่าอันนี้เป็นสาเหตุ
ที่ทำให้มาเกาะเหตุสลดนี้นะคะ
คนในครอบครัวต้องมีนักจิตวิทยามาคุย
มาคุยด้วยเพราะสภาพจิตใจยังโศกเศร้ามาก
โดยเฉพาะอดีตภรรยาเนี่ยเขาออกมาบอกว่า
ไม่จริงอะไม่เคยกีดกันที่จะให้พ่อลูกมาเจอกันนะ

โอ้โห สี่ศพนะฮะ ค่ะ
คือนี่ถ้าไม่นับตัวผู้ก่อเหตุด้วยเนี่ย

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราลงพื้นที่ไปที่บ้านแพ้วสมุทรสาคร
ไปตามความคืบหน้าคดีนี้ให้ ค่ะ
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
วันนี้ไปคุยกับอดีตภรรยาของนายธนพัฒน์ นี่คือคนที่สูญเสียที่สุดแล้วนะ
บุกเข้ามาถึงเนี่ยก็มายิงพ่อกับแม่เลยแล้วลูกสาวคนเล็กก็โดนไปด้วย
ก่อนเกิดเหตุเธอกำลังพาน้องมายลูกสาวคนเล็ก วัยห้าขวบเนี่ยนะฮะ จะพาไปแปลงฟัน
ช่วงที่เปิดประตูออกไปก็ไปเจออดีตสามีดักรออยู่หน้าบ้านแล้ว
แล้วอดีตสามีก็ผลักประตูเข้ามามาถึงมาล็อกคอเธอ
เธอบอกว่าตอนนั้นเธอยังไม่เห็นว่ามีปืนนะฮะก็พยายามดิ้นนะครับ
แล้วน้องมายเนี่ยเห็นว่าแม่เนี่ยถูกพ่อล็อกคอก็เลยวิ่งไปหาตากับยาย
เรียกให้ตากับยายมาช่วย ตากับยายก็เปิดประตูห้องออกมาดู
แล้วตาก็ตะโกนออกมาว่ามีอะไรกันนะฮะหลังจากนั้นนายธนพัฒน์พอเห็นพ่อของเธอออกมา
หันปืนไปยิงใส่พ่อแบบไม่ยั้งเลยโอ้โหก็ตามร่างกายกระสุนเข้าออกทั้งหมดสิบเอ็ดรู นะครับ
เป็นจังหวะเดียวกับที่น้องมายเห็นยายวิ่งออกมาเหมือนกัน
น้องมายก็วิ่งไปหายายแล้วยายก็กำลังอุ้มหลานขึ้นมา
จังหวะนั้นนายธนพัฒน์หันไปยิงใส่อดีตแม่ยาย
เพราะฉะนั้นนั่นเท่ากับว่าลูกสาวก็โดนไปด้วย
จังหวะที่วิ่งหันหลังไปหายายเนี่ยนะฮะกระสุนเข้าทางหลังทะลุท้องนะฮะ
แล้วกระสุนเนี่ยทะลุไปถึงยาย ยายก็โดนไปด้วยนะครับ
นางสาวมนทิพย์อดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุนะครับ
บอกว่าตอนนั้นก็พยายามดิ้นต่อนะครับเพราะว่ายังถูกจับล็อกคออยู่
ก็ดิ้นต่อจนหลุดแล้วก็วิ่งไปหลบอยู่ในห้องของน้องชาย
ซึ่งน้องชายอยู่กับน้องสะพ้ายและลูกสาวคนโตของเธอกับนายธนพัฒน์
อายุสิบสองปี ก็หลบกันอยู่นะฮะซึ่งนายธนพัฒน์ก็พยายามจะตามมานะ
แต่เข้าห้องไม่ได้ เข้าห้องไม่ได้ยิงใส่หน้าต่างบานเกร็ดของห้อง
โชคดีนะครับที่ตอนนั้นไม่โดนกันนะครับ
พอนายธนพัฒน์ยิงใส่หน้าต่างบานเกร็ดของห้องแล้วเข้าห้องไม่ได้
ก็เลยหันกลับไปแล้วไปอุ้มน้องมายลูกสาวคนเล็กวิ่งหนีไปทางสวนนะครับ
แล้วไปหลบอยู่ที่โรงเก็บอุปกรณ์ไปเอาผ้าขาวม้ามาซับเลือดให้กับลูกสาวที่ถูกยิง
แล้วซ่อนตัวอยู่ในนั้นนานเกือบสองชั่วโมงนะฮะก่อนที่ลูกสาวคนเล็กจะเสียชีวิต
แล้วตำรวจตามมาก็พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ออกมามอบตัว
แต่นายธนพัฒน์ไม่ยอมนะครับก็คาดว่าอาจจะเสียใจแล้วก็รับไม่ได้
ที่ตัวเองเนี่ยมาก่อเหตุยิงเขาแล้วก็ลูกสาวต้องถูกลุกหลงจนตายไปด้วย
ก็เลยยิงตัวตายนะฮะยิงใส่หน้าอกตัวเองสองนัดนะครับ
ขณะที่ลูกสาวก็ยังอยู่ในอ้อมกอดของตัวเอง
นางสาวมนทิพย์บอกว่าแต่งงานอยู่กินกับนายธนพัฒน์มาประมาณสิบปีนะครับ
แต่ไม่ได้จดทะเบียนกันแล้วก็เพิ่งเลิกแยกกันอยู่ได้สักสี่ปี
ช่วงที่แยกกันอยู่นายธนพัฒน์ก็เดินทางมาหาลูกสาวทั้งสองคนที่โรงเรียนอยู่บ่อยนะ
แต่ไม่ได้มาหาที่บ้านไปหาที่โรงเรียน
สาเหตุที่เลิกกันเพราะอดีตสามีไปซื้อที่ดินทำสวนมะนาวที่จังหวัดกาญจนบุรี
ก็เลยห่างกันไป จนมาทราบข่าวว่าอดีตสามีไปได้แฟนใหม่ที่นั่น
ก็เลยเลิกกันไปไม่ได้ติดต่อกันอีก
แล้วมาช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่แหละ นายธนพัฒน์อดีตสามีพยายามกลับมาง้อขอคืนดี
แล้วก็จะขอลูกทั้งสองคนไปเลี้ยงดูแต่ตากับยายเนี่ยไม่ยอม
เนื่องจากเขาเลี้ยงของเขามาตั้งแต่เล็กก็มีความรักความผูกพัน
ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นมูลเหตุจากเรื่องนี้หรือเปล่า
ทำให้นายธนพัฒน์เมื่อคืนนี้มาก่อเหตุ
แต่เขาไม่มา เอง เขาไม่มาเอง มาแต่ เขาไม่มาเอง ไม่ได้ว่าห้ามไม่ต้องมาห้ามมาเจอลูกต้องไปเจอที่โรงเรียนไม่ใช่ให้มาไม่ได้กีดขวางไม่ได้ไม่ได้กีดกันอะไรเลยแต่เขาไม่ได้มาเท่านั้นเอง เขาไม่ได้เข้ามาก็แปลกใจ
แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเพราะอะไร อืม เพราะก่อนหน้านี้ก็ เงียบๆไปแล้ว
เงียบไปแล้ว จะโกรธ ก็ไม่รู้จะโกรธยังไง
เหตุการณ์ครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตสี่ศพนะครับทุกผู้ชมครับ
คือในทิมสุขสว่างอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี อดีตพ่อตาของมือ
ปืนผู้ที่ก่อเหตุนะครับถูกยิงตามลำตัวนะฮะ
รวมแล้วมีบาดแผลจากรูกระสุนเนี่ยสิบเอ็ดรูนะครับ
นางกาญจนีสุขสว่างอายุเจ็ดสิบเอ็ดเป็นภรรยาของนายทิม
เป็นอดีตแม่ยายของมือปืนนะครับถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัดแล้วก็ต้นขาอีกหนึ่งนัด
แล้วก็น้องมายนะครับเด็กหญิงวัยห้าขวบซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กของมือปืนนะครับ
มีบาดแผลถูกยิงที่หลังทะลุอกหนึ่งนัด แล้วก็ตัวนายธนพัฒน์ลิ้มชื่นที่เป็นมือปืนเอง
อันนี้ก็ยิงตัวตายนะฮะยิงเข้าที่หน้าอกตัวเองสองนัดด้วยกัน
ค่ะ คุณผู้ชมคะบ้านที่เกิดเหตุนะคะบ้านเขาอยู่ในสวนแล้วก็พื้นที่กว้างขวางเลยนะคะ
ในบ้านเนี่ยสามศพ ในทิมนางกาญจนีกับน้องมาย
แล้วก็จะมีที่หลบภัยที่เขาหลบกระสุนกันนะคะเป็นห้องนอนของน้องชายนางสาวมนทิพย์
หลบกันอยู่สี่คนตอนเกิดเหตุนะคะ ก็คือนางสาวมนทิพย์ น้องเมย์ลูกสาวคนโตของนางสาวมนทิพย์
แล้วก็มีน้องชายกับน้องสะพ้ายของนางสาวมนทิพย์นี่นะคะเขาหลบกันอยู่แบบนี้
นายอนุรักษ์แก้วระยะอายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นเพื่อนบ้านเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงประมาณสี่ทุ่ม
กำลังนั่งสังสรรค์กันอยู่กับเพื่อนใกล้บ้านหลังที่เกิดเหตุแล้วค่ะ
ได้ยินเสียงปืนหลายนัดแล้วก็ได้ยินเสียงเด็กร้องตอนแรกคิดว่ายิงเล่นกัน
หรือว่ามีการจัดงานยิงปืนขึ้นฟ้าอะไรแบบนี้เพราะปกติแถวนี้มีเหตุยิงปืนขึ้นฟ้ากันอยู่บ่อย
แต่พอสิ้นเสียงปืน ได้ยินเสียงอีกแต่เป็นเสียงยิงแบบ เน้น เว้นระยะ แล้วเสียงเด็กร้องก็เงียบไปเลย
เขาเลยเริ่มเอกใจแล้วว่ามันต้องมีเหตุไม่ดีอะไรเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้แน่
ก็เลยรีบโทรศัพท์ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบนะคะ
ปรากฏว่าก็เนี่ยมารู้ว่าอดีตลูกเขยของบ้านหลังนี้มายิงอดีตพ่อตาแม่ยายแล้วกระสุนไปโดนลูกสาวของตัวเองเสียชีวิตแล้วก็ยิงตัวตายตาม
เพื่อนบ้านบอกสงสารน้องมายมากเป็นเด็กน่ารักไม่น่าจะต้องมาเสียชีวิตแบบนี้ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรกับเขาด้วยเลย
ส่วนนายธนพัฒน์ก็ไม่ได้รู้จักมาก่อนเพราะว่าเพื่อนบ้านคนนี้เขาบอกเพิ่งมาอยู่ได้สองปีนะคะคือนายธนพัฒน์ก็เลิกกับภรรยาที่อยู่บ้านหลังเนี้ยสี่ปีกว่าแล้วอะ
เรื่องแค่นี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องแค่เรื่องของการอยากจะได้สิทธิ์ในการดูแลลูกสาวสองคนเนี่ยมันไม่น่าจะถึงขั้นที่ต้องมาก่อเหตุยิงแบบนี้นะคะ
คือมารัวมาเลยอะมันกาดมาเลยอะ แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรทีแรกนึกก็ยิงเล่นแต่ตอนหลังมามันมียิงยิงแบบเน้นๆอะ
คือปั้งปั้งปั้ง มันเว้นระยะ มันก็เลยผิดสังเกต เสียงเด็กร้องแล้วก็ ช่วงหมุนหมุนแม็กแรกไป

เด็กยังกรีดร้องอยู่ ไม่ดูครับโทรแจ้งผู้ใหญ่
แค่สงสัยเลยโทรแจ้งผู้ใหญ่ให้มาดู
อืมเนี่ยค่ะพอโทรแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านก็มาดูแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ได้ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านมาด้วย
ผู้ใหญ่ศักดิ์ชัยเหล็กไหลผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า

บอกว่าพอได้รับแจ้งเหตุเนี่ยค่ะก็มาตรวจสอบ
เจอนางสาวมนทิพย์นั่งอยู่ตกใจอยู่ในบ้าน
ก็พากันเข้าไปหลบเพราะกลัวว่านายธนพัฒน์

ผู้ใหญ่บอกว่าตัวผู้ใหญ่อะ
เคยคุยกับนายธนพัฒน์คนก่อเหตุนะ
ก็เห็นว่าเป็นคนขยันทำมาหากิน
แต่ช่วงหลังจากที่ขายที่ดินที่หนองสองห้องอำเภอบ้าน
ก็ไปมีแฟนใหม่นะผู้ใหญ่เองยังรู้เลยว่าตัวคนก่อเหตุเขาก็ไปมีแฟนใหม่ แล้วก็เลิกรากับทางนี้ไปแต่หลังๆกลับมาขอคืนดีเฉยเลยทางนี้เขาก็ไม่ยอม อืม
พอไม่ยอมคืนดีด้วยเคยขู่นะคะ
จะยิงให้ตายทั้งครอบครัว

ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้จริงๆ ลูกสะใภ้นั่งอยู่ที่ศพคนตาย ก็เราก็เลยสำรวจบ้านดูว่า มีใครมั่งอะไรเงี้ย เราเราไม่ถามเลยเพราะว่าช่วงนั้นยัง ตกตะลึงกันหมดเราก็แค่เดินสำรวจว่า มีอะไรที่มากกว่านี้ไหม กลัวคนร้ายยังอยู่ใน
แต่จริงๆแล้วก็ คนร้ายก็ไม่ได้ไปไหนนะคือเขาหลบอยู่ในสวนนี่แหละน้องถูกยิงจากบนบ้านมาแล้ว

ก็อุ้มไปเรื่อยจน เลือดน่าจะออกเยอะจน

พอรู้ว่าเด็กเสียชีวิตก็คงจะหมดกำลังใจอะไรสักอย่าง
ก็จบ จบคดีจบชีวิตตัวเอง
ทางญาติก็เตรียมสาราวัดหนองบัว
จังหวัดสมุทรสาครเพื่อประกอบพิธีทางศาสนา
ให้กับทั้งสามศพนะคะ
พิธีรดน้ำศพพรุ่งนี้บ่ายสามโมง
นางสาวมนทิพย์ อดีตภรรยาของผู้ก่อเหตุ
โอ้โหสูญเสียพ่อสูญเสียแม่และลูกสาวคนเล็กไปเนี่ย
ยังพูดอะไรไม่ไหวเลยอะค่ะ
ยังต้องขอทำใจก่อนตอนนี้เหมือนกับกลายเป็นคนซึมเศร้าไปแล้วอะ
เจ้าหน้าที่ของกรมสุขภาพจิตจากโรงพยาบาลบ้านแพ้ว
เขาก็ไปคุยนะคะไปดูสภาพจิตใจของนางสาวมนทิพย์
และลูกสาวคนโตอายุสิบสองปีคือลูกสาวคนโตก็อยู่ในเหตุการณ์ ครับ
ต้องเยียวยาอย่างหนักเรื่องของสภาพจิตใจของคนที่เหลืออยู่ข้างหลัง
ครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ศพของผู้ก่อเหตุนะฮะนายธนพัฒน์นะครับ
ญาติได้นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองสองห้องอำเภอบ้านแพ้วสมุทรสาครนะฮะ
เขาก็เป็นคนในระแวกเดียวกันนะครับ
มีพิธีรดน้ำศพไปเมื่อเย็นนะฮะ
นายสมนึกลิ้มชื่นอายุแปดสิบปีเป็นพ่อของนายธนพัฒน์
วันนี้ก็อาการก็ซึมเศร้าเหมือนกันที่ผู้สื่อข่าวเราไปเจอเนี่ย
นี่ฮะก็ได้ไปคุยด้วยนะครับ
ซึ่งนายสมนึกบอกว่า ไม่รู้เลยว่าลูกชายเนี่ย

ยืนยันว่าลูกชายถูกพ่อตาแม่ยายกีดกันจริง
กีดกันไม่ให้คบตั้งแต่กับนางสาวมนทิพย์แล้ว

ลูกสาวไปอยู่ด้วย จะไปทำงานด้วยกันไหวเหรออะไรอย่างนี้นะฮะ
อันนี้ทางฝั่งพ่อของผู้ตายเขาอ้างนะ
แต่ทางฝั่งของ อดีตภรรยาของคนก่อเหตุเนี่ยเขายืนยันว่าไม่เคยกีดกันนะครับ

แล้วก็เรื่องของหลานทั้งสองคนเนี่ย
นายสมนึกยืนยันว่าลูกชายถูกกิดกันไม่ให้ไปหาลูกสาวทั้งสองคน
โดยฝากกับครูเอาไว้ว่าถ้าเห็นลูกชายแอบไปหาหลานเนี่ยนะ

อันนี้นายสมนึกเขาอ้างอย่างนี้นะครับ
เขาก็เคยปลอบลูกชายไปว่าถ้าทางนู้นเขาไม่ให้คบก็หาใหม่ก็อย่าไปยุ่งกับเขา
ช่วงแรกที่เลิกกันยังให้ลูกชายไปรับหลานมาเลี้ยงได้บ้างในช่วงวันเสาร์อาทิตย์
แต่พอพ่อตากับแม่ยายรู้ว่าลูกชายไปมีแฟนใหม่ทีนี้ก็ เริ่มกีดกันแบบไม่ให้เจอกันเลย
หนักเข้าก็ถึงขั้นให้หลานสาวสองคนไปเปลี่ยนนามสกุล เป็นฝั่งทางภรรยา
บอกแค่ว่าจะไปเที่ยวงานวัดพระแท่นอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
ก็เข้ามาห้าลูกที่โรงเรียน
พ่อแม่เขาไม่ให้เข้าไปห้าเขาฟังครูไว้
ว่าเข้าไปหาลูกที่โรงเรียนแล้วจะเอาตำรวจจับ
เขากีดกันไม่ให้ไม่ให้เข้าไปห้าลูก
แล้วเขาก็เปลี่ยนไอ้นามสกุลออกหมดแล้ว
ลงในเฟซโทรศัพท์มา เออนี่ดูก็ น้อยใจ
เคยปรึกษาแล้วเราก็เตือนเตือนมันว่าเออ
มันแล้วก็แล้วกันไปเออเราก็เขาดูถูกเราก็
เราก็หาเอาใหม่ก็ได้ เขาให้เราไปหาไอ้ถูกๆข้างถนน
แม่ยายเขาว่างั้น ว่าเป็นเสียหาย
ก็เครื่องไปดูถูกมัน
แต่นี่ทางผู้ตายเขาก็ไม่มีสิทธิแจ้งแล้วนะฮะ
อันนี้ฝั่งของพ่อของนายธนพัฒน์คนก่อเหตุเขา
กล่าวอ้างว่าลูกชายเขาเคยเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
เมื่อคืนนี้ที่เกิดเหตุไม่ได้มีแค่อดีตภรรยา
แล้วก็คนในครอบครัวที่ต้องไปหลบกันอยู่ในห้องห้องหนึ่งของบ้านนะฮะ
แล้วก็รอดตายมาได้มีแฟนใหม่ของนายธนพัฒน์คนก่อเหตุ
เขาไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะแต่ไม่ได้อยู่ในบ้านที่เกิดเหตุ
นี่ฮะเธอเล่าให้กับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเราฟัง
บอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยเธอนั่งรถไปกับนายธนพัฒน์ด้วย
นายธนพัฒน์บอกว่าจะพาไปเที่ยวนะ แล้วก็พาขี่จักรยานยนต์ไปที่บ้านของภรรยาเก่า
ตอนแรกเธอคิดว่าสงสัยจะไปหาลูกสาว ก็ไม่ได้เอกใจอะไร
จนกระทั่งนายธนพัฒน์เข้าไปในบ้านสักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืน
ตอนนั้นเธอก็ตกใจแล้วนะ แล้วก็เห็นนายธนพัฒน์ อุ้มลูกสาวออกมา
ในสภาพตัวเด็กเนี่ยเปื้อนเลือดเธอก็บอกกับนายธนพัฒน์ว่า
ไปกันเถอะไปกันเถอะเพราะตอนนั้นเธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
แต่นายธนพัฒน์ไม่ยอมไปนะหันมาดุเธอบอกว่าไม่กลับ
จะอยู่กับลูกให้เธอขี่รถหนีไป
ด้วยความตกใจเธอก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากสวน
แล้วก็กลับไปที่บ้าน มารู้ข่าวอีกทีนึงก็คือตอนเช้าแล้ว
ว่ามีเหตุการณ์ยิงกันตายที่บ้านหลังนั้นนะครับ
แล้วก็พอมาเห็น เรื่องราวต่างตามข่าวสารเนี่ย
เพิ่งรู้ว่าเสียงปืนที่ได้ยินเนี่ย
คือเสียงปืนของนายธนพัฒน์แฟนของเธอ
บุกเข้าไปยิงคนในบ้านภรรยาเก่า
แล้วก็โดนลูกสาวตัวเองแล้วก็มายิงตัวตายนะ
ก็ยังตกใจอยู่ว่าทำไมถึงต้องไปก่อเหตุขนาดนี้

พี่ไม่ไปพี่จะอยู่นี่กับลูกเขาบอก
ตอนนั้นยังไม่ห่ออุ้มมายังไม่ได้ยัง

ให้ไปเขาก็เอ็ดเพราะเขาเสียงดังเขาก็เลยถึงไป
เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันก็มาจากปัญหาทางความรักทางครอบครัวต่าง

แต่สิ่งสำคัญคือตัดใจไม่ได้ตัดกันไม่ขาดเนี่ยแต่เวลาทำใจต้องทำใจให้ได้ นะฮะ จริงค่ะ ต้องไม่จบด้วยเหตุการณ์อันโหดร้ายแบบ